ก็ออกมาประกาศยกเลิกการแข่งขันรายการในปี สองพันยี่สิบ ทั้งหมดเลยค่ะ
เว็บไซต์ของสหพันธ์วอเล็กบอลแห่งเอเชีย
ประกาศยกเลิกการแข่งขันรายการชิงชนะเลิศแห่งเอเชียทั้งหมด
ในปี สองพันยี่สิบ อย่างเป็นทางการจากการ
ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ตั้งแต่ช่วงต้นปีที่ผ่านมาค่ะ

ประกาศยกเลิกการแข่งขันทั้งหมดของปี สองพันยี่

จากว่ารายการเหล่านี้เป็นการคัดทีม

สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง
ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สนามที่หนึ่งค่ะก็ที่เวโรโดมหัวหมาก
เมื่อวานนี้นะคะเป็นการแข่งขันวันแรกค่ะ
พลเอกเดชาเหมกระศรีนะคะนายกสมาคมกีฬาจักรยาน
ก็เปิดเผยค่ะว่าการจัดการแข่งขันยึดหลักรักษาระยะห่าง
หลีกเลี่ยงการสัมผัสจำกัดจำนวนคนปันสุขเยียวยา
ตามคู่มือที่ได้รับการอนุมัติจากกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา
โดยนักกีฬาและเจ้าหน้าที่รวมทั้งสื่อมวลชนค่ะ
จะต้องผ่านจุดคัดกรองนะคะมีการตรวจอุณหภูมิ
แอปพลิเคชันไทยชนะและก็ลงทะเบียนในสมุดบันทึกการเข้าออก
รวมถึงได้รับการพ่นน้ำยาฆ่าเชื้ออุปกรณ์ต่างก่อนที่จะเข้าสนามเวโลโดรมด้วยค่ะ
ส่วนผลการแข่งขันที่น่าสนใจนะคะ
เปอร์ซุปบุคคลรุ่นทั่วไปหญิงสามกิโลเมตร
ร้อยเอกหญิงจุธาทิพย์มณีพันธ์
นักปั่นทีมชาติไทยสังกัดสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมก็
เวลาดีที่สุดค่ะ สี่จุดศูนย์เจ็ดจุดสี่สองแปด นาทีนะ
ผ่านเข้าไปชิงชนะเลิศต่อไปค่ะ